พื้นที่ที่บอกไปนะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดพยาวกันหน่อยค่ะ
ก็มีประชาชนนิสิตนักศึกษารวมตัวกันนะคะ
แล้วก็มีการออกมาแสดงจุดยืนเหมือนกันค่ะ
คือต้องการขับไล่รัฐบาลแล้วก็แสดงออก
ซึ่งความไม่เห็นด้วยกับการที่ตำรวจเนี่ย
สลายการชุมนุมของกลุ่มผู้ที่รวมตัวกันชุมนุมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ
นี่ค่ะที่สพเชียงคำจังหวัดพยาวนะคะ
นำโดยนายภูทรัพย์สุพนับเกลียงไกลอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นเจ้าของภูซับฟาร์ม
ซึ่งเป็นคนทำเกษตรผสมผสานในอำเภอเชียงคำค่ะ
พร้อมด้วยชาวบ้านแล้วก็เยาวชนนะคะ
ได้นำหนังสือแถลงการแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วย
กับการใช้ความรุนแรงในการปราบปรามประชาชนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
โดยบอกว่าการใช้รถน้ำแรงดันสูง
ฉีดสลายการชุมนุมนั้นไม่ถูกต้องตามหลักสากล
ถือเป็นการใช้ความรุนแรงต่อนักเรียนนิสิตนักศึกษา
ที่เขาชุมนุมโดยสันติปราศจากอาวุธ
พร้อมกับเรียกร้องให้หัวหน้าหน่วยงานใช้วิจารณญาณในการออกคำสั่ง
คำนึงถึงสิทธิขั้นพื้นฐาน
และคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลัก
รวมทั้งไม่ให้ส่งกำลังพลไปสนับสนุนการปราบปรามกลุ่มผู้ชุมนุม
หลังจากนั้นค่ะก็เดินทางต่อไปที่
ค่ายขุนจอมธรรมรอสิบเจ็ดพันสี่กองร้อยต่อชดสามสองหกเชียงคำ
มีการนัดรวมพลกันที่สวนสุขภาพร้อยปีเชียงคำ
ซึ่งปรากฏว่ามีกลุ่มเยาวชนนะคะนี่
แต่งกายด้วยชุดดำผูกโบสีขาวมารวมตัวการแสดงจุดยืน
ค้านการใช้ความรุนแรงก่อนที่จะแยกย้ายกันออกไปนะคะ
อีกหนึ่งจุดสำหรับพยาวค่ะที่ลานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
หน้ามหาวิทยาลัยพยาวนะคะ
ปรากฏว่ามีกลุ่มนักศึกษาค่ะเข้าร่วมแถลงจุดยืนบอกว่า

นามการใช้ความรุนแรงในการสลายชุมนุม
เรียกร้องให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องยุติการใช้ความรุนแรง
รวมทั้งส่งกำลังใจมาให้กลุ่มผู้ชุมนุมในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ให้ประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้ด้วยค่ะ
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่รวมตัวกันที่ป้ายทางเข้าหมู่บ้าน

ขับไล่ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ออกแล้ว
ยุบสภาพร้อมแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี หกสิบ
พร้อมทั้งถือป้ายบอกว่าพ่อแม่เกี่ยวข้าวแล้วจะไปช่วยลูกสู้เด้อ
ขณะเดียวกันกลุ่มนักศึกษาประชาชนในอำเภอเมืองเลยครับ
ร่วมการแสดงจุดยืนประนามการใช้ความรุนแรงการสลายการชุมนุม
และการทวงคืนเพื่อนที่ถูกจับกลุ่มไป
เชิญชวนนักศึกษาและพี่น้องชาวจังหวัดเลยชูสามนิ้วใจกลางเมือง
แต่ยังไม่ระบุสถานที่แต่ว่าจะนัดหมายแจ้งกันในกลุ่มไลน์และ เฟซบุ๊ก ต่อไปครับ